สำหรับการหลอกโอนเงินทางเฟซบุ๊ก
เราเตือนแล้วโลกออนไลน์ใครจะเป็นใครก็ได้
และถ้าหากมีคนมาขอยืมเงินผ่านทางโซเชียล
ไลน์ก็ดีจะเฟซบุ๊กก็ดี

ถูกต้องเพื่อความปลอดภัยคือกรณีนี้เนี่ยเป็น
เจ้าของร้านดอกไม้คนนึงนะคะ
โดนแฮ็กเนี่ยเจ้าของร้านวิมลวัน
ตัวเธอเนี่ยชื่อว่าวิไลวันบุญมาค่ะ
ร้านอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลศรีราชา

เธอบอกว่าเฟซบุ๊คของเธอโดนมิจฉาชีพแฮ็กเข้าไป
พอแฮ็กเข้าไปปุ๊บเนี่ยค่ะทักอินบล็อกหาเพื่อน
โอนเงินให้หน่อยได้เปล่าทักแบบนี้เลย
ก็บอกจะเอาไปจ่ายค่าของก่อนเดี๋ยวเอามาคืน

บอกว่าให้โอนไปที่บัญชีชื่อนายสุพนัทบุษบง
หลายคนก็หลงเชื่อแล้วก็โอนเงินให้มิจฉาชีพรายนี้ไป
เขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยในเฟสเราก็บอกว่าไม่ได้ยืมนะ เขาก็สงสัย

แล้วก็มีลูกสาวเพื่อนก็โทรมาถามอีกว่า
แม่ยืมตังค์หนูหรือเปล่าในเฟสอะเราก็บอกไม่ได้ยืม
แล้วก็เลยสงสัยแล้วว่าถูกแอดเฟสแน่
แล้วเขาใช้ชื่ออะไรถึง

เราแต่เป็นเฟสเข้าไปหาคนอื่นไง อ๋อ แต่พอดีบางคน
โทรมาถามเราก่อน แล้วที่โดนมานี่
มาณเท่าไหร่ บางคนสี่พันบางคนสามพันสองพันอะไรเงี้ย แต่คนที่โอนไปให้ล่าสุดคือสามพันบาท เพื่อนใช่ไหมฮะที่โอน ใช่ค่ะ เป็นเพื่อนของพี่ชายอีกทีหนึง ตอนนี้เราเข้าเฟซได้ไหม ไม่ได้ค่ะ

ตอนนี้เจ้าตัวก็เข้าเฟซบุ๊กตัวเองไม่ได้
ฝากบอกเลยนะคะเพื่อนที่รู้จักนางสาววิไลวันบุญมา

บอกเนี่ยเมื่อสักครู่ที่เธอบอกว่าบางคนเขาก็ไหวตัวทัน
โทรศัพท์มาถามเธอก่อนว่าจริงหรือเปล่า

แล้วถ้าจะให้ยืมจริงไปเจอกันตัวต่อตัวดีกว่านะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าใครเป็นใครจริงนะคะ
อย่างนั้นแล้วก็อาจจะตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพแบบนี้
เตือนเลยนะคะว่าเรื่องภัยออนไลน์เนี่ยยังไงต้องตรวจสอบกันให้ดี
เพราะว่ามิจฉาชีพใช้ความใจดีของคนไทยไง
ใช้ความมีน้ำใจใช้น้ำจิตน้ำใจที่อยากจะช่วยเหลือเพื่อนเนี่ย

เพื่อที่จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพแบบนี้ด้วย

ใช่เบื้องต้นเนี่ยนางวิไลวันก็แจ้งความกับตำรวจไว้แล้วล่ะ
ก็เดี๋ยวรอติดตามผู้ก่อเหตุมา
เอาง่ายคุณผู้ชมเจอหน้ากันยืมเงินกันเป็นเพื่อนกันยังไม่คืนเลยอะ

ไม่ใช่คุณมิ้นไงหมายถึงว่าเพื่อนกันเนี่ย
แล้วอย่างนี้ยืมทางเฟซบุ๊กมันไม่มีการันตีว่าเขาจะคืนหรือเปล่า
ถูกมันไม่น่าเชื่อถือจริงปกติเวลาให้ยืมเงินเราก็คิดอยู่แล้วนะว่า
อาจจะไม่ได้คืนให้ทำใจแบบนั้นใจจะสบาย
แต่ว่าประเด็นก็คือแบบนี้ค่ะเราไม่รู้ว่า
คนที่ได้ไปเป็นเพื่อนเราจริงหรือเปล่าไงเป็นคนอื่นอะ